ดูที่หวยสิบแปดล้านเป็นความอลละเวงรอบใหม่

คุณผู้ชมล่าสุดก็มีการนำตัวพี่ชายไปสอบประคำเพิ่มเติม
หลังจากน้องชายกล่าวหาว่าพี่นั้นขโมยหวยไป
เป็นลอตเตอรี่รางวัลถึงสิบแปดล้านบาทนะครับ
เหตุการณ์นี้คนที่ไปแจ้งความหรือว่าออกมาร้องเรียน
ก็คือน้องชายคือนายศรีอัดนนท์แสงอรุณ
เข้าไปขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์นะครับบอกว่าลอตเตอรี่เขาหายไป
งวดวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมิถุนายนรางวัลที่หนึ่งได้สามใบเนี่ยได้เงินสิบแปดล้าน
บอกว่าพี่ชายเขาน่าจะเป็นคนเอาไป
ต้นเดือนมิถุนายนทางด้านของศรีอานนท์นั้น
ซื้อมาจากปั๊มปรทที่ริมถนนเพชรเกษม

แล้วพอมารู้ตัวว่าถูกหวยกลับไปแล้ว

แต่ว่าตอนที่เอาไปไว้นั้นบอกว่าพี่ชายเห็นก็เลยคิดว่าพี่ชายกับน้าสาวน่าจะเป็นคนเอาไป
เพราะว่าหลังจากหวยหายไปก็มีการปิดการติดต่อทุกช่องทางนะครับ
ล่าสุดนักข่าวไปเจอคุณสิงห์คุณสิงห์เป็นพี่ชายของนายศรีอานนท์ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนขโมยไป
แต่ที่หนีไปและปิดการติดต่อสื่อสารเพราะเบื่อและไม่อยากทะเลาะด้วย
ที่ผ่านมาน้องชายเคยทำร้ายร่างกายและข่มขู่ถึงจะฆ่ากันถ้าไม่นำหวยนั้นไปคืน
ยอมรับน้องติดหวยมากแล้วคิดไปเองว่ามีเทพไปบอกรวมทั้งไปกระซิบว่าตนเองนั้นเป็นคนขโมยไปนะครับ

น้องชายบอกว่าถ้ามีจริงเอาสมุดบัญชีมาให้ดูซิรวมไป
ประเด็นที่ตนเองไปต่อว่าน้าสาวว่าไล่น้าสาวออกจากบ้านไปไม่เป็นความจริง
ถ้ามีนำหลักฐานมาคุยกัน
รวมทั้งประเด็นที่บอกว่ามีเทพมากระซิบหูบอกหวยนั้นเนี่ย
แล้วพอหวยหายก็บอกว่าเทพมากระซิบบอกว่าตัวพี่ชายเป็นคนขโมยไป
อันนี้ก็บอกว่าไม่เป็นความจริงเหมือนกัน
รับเขาเชื่อเรื่องของศัยศาสตร์บ้างเพราะว่าเป็นคนธรรมดา
เป็นคนไทยก็เชื่ออยู่แล้วเรื่องของศัยศาสตร์เรื่องของหวยก็เชื่ออยู่แล้ว
ส่วนที่พี่ชายบอกว่าหนีไปเพราะถูกทำร้ายขู่ฆ่า
น้องชายก็ยอมรับว่าเคยทำร้ายพี่ชายจริงเพราะโกรธที่ไม่ยอมรับเรื่องของการที่เอาหวยไป
แต่ไม่เคยขู่ฆ่ายืนยันไม่ได้บ้าไม่เคยคุยคนเดียวแค่บ่นเรื่องของหวยหายเท่านั้นเองครับ ผมหนึ่งผมไม่เคยบอกว่าเทพบอกลอตเตอรี่ผมผมไม่เคย
ว่าเทพบอกว่าพี่ชายขโมยผมว่าลอตเตอรี่ผมหายผมสงสัยพี่ชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วทำไมผมบอกว่าเขาถึงบอกว่าผมมีเทพมาซิกกระซิบ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามีเทพมาบอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผมไม่เคยพูดออกข่าวผมก็ไม่เคยพูดแม้กับพูดพูดกับเพื่อนผมก็ไม่เคยพูดผมไม่เคยไล่ถ้าบอกว่าไล่คำไหนคำว่าไล่คำไหนคำว่าด่าคำไหนว่าด่าพี่ชาย
เอาเฉพาะช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจาก ก่อนเขาเหนียสิบสี่กรกฎาเนี่ย
ผมเคยไล่น้าผมเคยด่าน้าด่าคำไหน
เนี่ยฮะเมื่อวานคุณศรีนนท์ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมที่สนครองตัน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเอาเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันที่เขาบอกว่าเขาไปซื้อหวยมาด้วย
ปั๊มน้ำมันปรทที่จังหวัดเพชรชบุรีซึ่งเป็นจุดที่เขาบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่มา
เพื่อไปตามหาคนที่เขาขายว่าเขาจำได้หรือเปล่า
ว่าเขาซื้อให้ใครแล้วขายให้ใครแล้วมีการไปซื้อมาจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมเอาจริงนะซื้อแล้วทำยังไงก็ได้เถอะ
ให้มันมีหลักฐานมีอะไรติดตัวเอาไว้เลย
มันจะได้ไม่ต้องไปเกิดกรณีแบบนี้อีกนะครับ